จริงๆพี่ก็ไม่อยากจะบอกอะไรก่อน
คือคือมันปัญหาเขาอะมันไม่ใช่ปัญหาพี่
ในความเป็นจริงมนุษย์เนี่ยจะมีความรู้สึกว่า

อะไรที่มันจับต้องไม่ได้มันคือของเลื่อนลอย
คำว่าไร้สาระหรือไม่ไร้สาระ

เขาจะเลือกมองส่วนที่เป็นสาระหรือไม่
เขาจะว่าคนชุมชนนี้ toxic

นายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะฮะ
เริ่มจากตอนนั้นเนี่ยสนใจเรื่องการลงทุนแหละ
แล้วก็เริ่มไปลงทุนในตลาดทุน
แล้วเราก็ เห็นโอกาสทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัล
เพราะว่าเราทำงานอยู่สายเทคโนโลยีอยู่แล้ว
แล้วเราก็พอเข้าใจเลยเริ่มไปขุดก่อนนะฮะ
แล้วพอเราเริ่มขุดเราเข้าใจโครงสร้างมันมากขึ้น
เราก็เลยเริ่มศึกษามากขึ้น
อันนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เข้ามาศึกษาจริงจัง
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยหยุดเรียนรู้ไม่ได้
หลังจากที่เราได้เข้ามาเรียนรู้มันจริง

มันมี วิธีคิดมันมี philosophy แทรกอยู่ในนั้น

ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย
ก็อยากให้ใจเย็นๆ แล้วก็ลองศึกษาให้เยอะๆนะครับ
แล้วยิ่งเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้
อันนี้เรื่องยิ่งเป็นเรื่องที่เราเองต้องระมัดระวังในการที่จะทำความเข้าใจ
เพราะบางทีบางครั้งเราก็คิดเองเออเองตามความคิดของเรา
ถามว่าทำไมถึงมองแล้วมันแบบดูมันไร้สาระอัน
อันแรกเลยคือมันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้
ในความเป็นจริงมนุษย์เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่จับต้องได้มันคือของจริง
อะไรที่มันจับต้องไม่ได้มันคือของเลื่อนลอย
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จับต้องได้มันเป็นแค่สัญลักษณ์หรือเครื่องหมาย
ที่ทำให้สมองเราอะจดจำหรือใช้ในการสื่อสารเรื่องมันมีแค่นั้นเอง
สุดท้ายแล้วมนุษย์สื่อสารก็ด้วยนามธรรมล้วนๆ
มันหนีไม่พ้นที่ยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันไปนั่นแหละ
พอร์ตหลักของพี่ก็ยังลงทุนในตัวสินทรัพย์ปกติอยู่
อะไรใหม่ ๆ เราลองดูว่ามันคืออะไร เราลองไปสัมผัสมันดู

แล้วสิ่งสำคัญคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้
สิ่งเดียวที่จะทำให้เราเข้าใจมันได้ดีก็คือการได้ลงมือทดลอง
ในอดีตเนี่ยพี่ชอบคำว่ารวย
ในอดีตเนาะแต่พอเราโตขึ้นน่ะเราเรากลับชอบคำนี้ว่ามั่งคั่ง
คำว่ามั่งคั่งมันเลยไม่ได้อยู่ที่ amount หรือจำนวนว่ามันจะต้องมีเท่าไหร่
แต่มันอยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะอยู่ได้จนถึงบั้นปลายชีวิตเรา
ความมั่งคั่งตรงนี้มันจะต้องทำให้เราอยู่ได้โดยที่เราไม่เป็นภาระคนอื่น
สาเหตุอันหนึ่งที่คนไม่ชอบพี่โตว่า fair price มีอยู่ตรงไหนเหรอ?
ถ้าซื้อราคานี้เราจะรู้ได้ไงมันแฟร์หรือมันหรือมันไม่แฟร์
ตั้งแต่ที่พี่มีโอกาสได้เข้ามาในโลกของคริปโต

เรายังไม่รู้หรอกว่ารูปร่างหน้าตาในอนาคตมันจะเป็นยังไง
ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนาะ
รุ่นคุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาเชื่อในการเอาเงินใส่ไหฝังดิน

พอยุคพ่อพี่มันคือเชื่อธนาคารแล้ว
เพราะเขาเกิดมาก็ใช้ธนาคารแล้วอะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าธนาคารดีหรือไม่ดี
แต่แค่ที่จะบอกว่าบริบททางสังคมเปลี่ยน
เครื่องมือที่สอดคล้องกับบริบททางสังคมย่อมเปลี่ยนตาม
การเงินดีชีวิตดีเนี่ยมันคือเรื่องของหนึ่ง
เรื่องที่เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมตัวเองเนี่ย
ให้สามารถที่จะเก็บเงินลงทุนได้
โดยที่ชีวิตเราดีด้วยไม่บีบคั้นเราจนเกินไป
แล้วก็อยู่ในร่องในรอยไม่ไม่ควิดออกไปกลางคัน
ความเป็นสาระมันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคล

ที่สองก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
มันมีทั้งคนที่หาสาระแล้วไม่หาสาระจากมันทั้งคู่นั่นแหละ

พี่บิดอยากบอกแบบบอกอะไรเขาคะ
คือ อยากบอกว่า

โปรดติดตามตอนต่อไป